คุณผู้ชมครับไทม์ไลน์การเมืองหลังจากเสร็จสิ้นรัฐพิธีการเปิดประชุมรัฐสภา คือการโฟกัสไปที่การเลือกประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
ประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง ถือเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
ขั้นตอนการเลือกจะเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าอ้างอิงตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดขั้นตอนเอาไว้ดังนี้ครับ
การเลือกประธานและรองประธานสภาครั้งแรก ให้เลขาธิการเชิญสสที่มีอายุสูงสุด ซึ่งอยู่ในที่ประชุมทำหน้าที่เป็นประธานชั่วคราวของที่ประชุมครับ
แต่ถ้าหากว่าประธานชั่วคราวของที่ประชุม
ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานสภาหรือรองประธานสภา
ก็จะให้สสที่มีอาวุโสสูงสุดลำดับถัดไป
ขึ้นมาทำหน้าที่เป็นประธานชั่วคราวของที่ประชุมครับ
ถัดมาครับสสแต่ละคนสามารถเสนอชื่อสมาชิกได้หนึ่งชื่อครับ
โดยการเสนอแต่ละครั้งจะต้องมีสสรับรองไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คน
จากนั้นผู้ที่ถูกเสนอชื่อ จะต้องกล่าวแสดงวิสัยทัศน์
ในระยะเวลาที่ประธานกำหนดโดยที่ไม่มีการอภิปรายนะครับ
กรณีที่มีการเสนอเพียงแค่รายชื่อเดียว
ก็ให้ถือว่าผู้ที่ถูกเสนอชื่อนั้นเป็นผู้ได้รับเลือก
แต่ทีนี้ถ้าหากว่ามีการเสนอหลายรายชื่อจะทำยังไง
ให้ออกเสียงโดยการลงคะแนนลับครับ
และเมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ประธานของที่ประชุม
ประกาศรายชื่อผู้ได้รับเลือกให้ที่ประชุมรับทราบครับ
คราวนี้เมื่อผลคะแนนออกมา
ถ้าหากว่าใครได้เสียงมากกว่าคือผู้ชนะเลยครับ
ต่อให้มากกว่ากันแค่หนึ่งคะแนน ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับการเลือกรองประธานสภา
จะใช้รูปแบบลักษณะเดียวกันกับการเลือกประธานสภาเลยครับ
ในกรณีที่สภามีมติให้มีรองประธานสภาสองคน
ก็จะให้เลือกรองประธานสภาคนที่หนึ่งก่อน
จากนั้นก็เลือกรองประธานสภาคนที่สอง
และเมื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาได้เรียบร้อยแล้ว
ให้เลขาธิการส่งหนังสือแจ้งไปยังนายกรัฐมนตรีโดยเร็วครับ

เพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งต่อไป

และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรของไทยครับ